ผมเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนเนี้ยนะผังเนี่ยนะโอ้โหมันต้องวาดผังเลยเว้ย เออ
เดี๋ยวดูนะเขาทำงานด้วยกันเหรอเธอ อ่าเดชา
อ่าเดชา ตั้มนะ อัด นี่ นี่สามคนนี้นะ
เมื่อก่อนนะเดชานะกับอัดเนี่ยไม่ถูกกัน อ่าเดชากับอัดเนี่ย อัจฉริยะ
ตีกันนะตีกันเสร็จปุ๊บเรื่องไอ้หวยสามสิบล้านนี่แหละแล้วตั้มเนี่ย
รักกะอัด อ่า ตั้มเกียรติกับเดชา อ่า รักกันอยู่บวกกันอยู่อัจฉริยะ
เข้าใจยัง ตอนแรกเลยนะเอาใหม่นะเดชาทะเลาะกับอัด ตอนแรก
ตีกับอัดนะ อัดกับตั้มเนี่ยรักกัน ตั้มกับเดชาก็ตีกัน โอ้โห
นึกออกไหม วันดีคืนดีทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปอัดดีกับเดชาจับมือกัน
รักกันอุ้ยถูขี้ไข่ให้กันรักกันมาก อ่า ไม่ถูกกับตั้ม
สำหรับตั้ม ไปตีกับอัด ตั้มกับอัดไปตีกัน อ้าวสลับไปอย่างนั้นเฉย
แล้ว เดชากับตั้ม รักกัน ดีกันเหรอ เอ้า โอ้ ก็คือทั้งเคยรักกันแล้วก็มี
มีตีกันรักกันตีกันสลับไปมาแบบนี้ ใช้คำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรู
ถาวรไหมคะก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ทำไมอะเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
เรื่องคดีเหรอ เพราะว่าคดีทำอยู่คนละฝ่าย เรื่องคดีความเรื่องแบบอะไรต่างนานา
ก็แบบตั้งแต่เรื่องหวยสามสิบล้านนะมาเรื่องของครูปีชา มาเอ่อ
ของคุณพิชามาเรื่องลุงพลมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีประเด็นแบบ
เข้าไปสวนกันตลอด อืมอ่าเนี่ยฮะอาจจะตั้มเคยถ่ายรูปคู่กัน
แบบนั้นเห็นไหมอ่า นี่นะแต่วันนี้คือเขามีฟ้องกัน แต่วันนี้ ไหน
อัดเขาก็เหมือนกับว่าบอกว่าเขาก็อยากจะคุยกับตั้มนะเขาก็ไม่ได้ติด
ใจประเด็นอะไรเออที่ผ่านมาเขาเข้าใจว่าเอออะไรมันเกิดอะไร
ขึ้นสำหรับอัดกับเดชาเนี่ยเมื่อก่อนตีกันแล้วก็มาจับมือกันที่รายการพี่นี่แหละ

ตามที่เดชาบอกเลย ไงอะ เดี๋ยวคน หลังไม่นอน

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่า
ยังน่าสนใจกว่าอีกที่ออกมาเสีย